เรื่องเกี่ยวกับน้ำปลาที่สหรัฐมีข่าวออกมาว่าแบนน้ำปลาไทย

ทางหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องออกมายืนยันในเรื่องนี้
ตรงกันกับสหรัฐนะคะว่าไม่ได้สั่งแบน
หรือว่าห้ามนำเข้าน้ำปลาไทย
แต่ให้น้ำปลาไทยไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ต้องยืนยันให้ได้ว่าไม่มีสารปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดมะเร็งค่ะ
ขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็สั่งให้เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องนี้

บอกว่าได้สอบถามไปยังกระทรวงพาณิชย์

ว่าสหรัฐไม่ได้สั่งห้ามนำเข้าน้ำปลาไทยทั้งหมด
มีแค่สองบริษัทเท่านั้นที่มีปัญหา
ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ตักเตือนไปแล้ว
เอาเดี๋ยวไปฟังเสียงนายกที่พูดถึงเรื่องนี้เมื่อวานหน่อยค่ะ ซึ่งมีการหารือกันเรื่องนี้มาห้าปีมาแล้วทางกระทรวงพาณิชย์ก็เตือนไปหลายครั้งแล้ว คือมันอยู่ที่กระบวนการ
ส่วนทางด้านนายอดุลโชธนิสากรอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ

สั่งห้ามนำเข้าน้ำปลาไทยแค่บางยี่
ท่อปัญหานี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่
เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยเคยเกิดขึ้นกับน้ำปลาตาคนแบกกุ้ง
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยนะคะสหรัฐเนี่ยมีกฎระเบียบกำหนดให้ผลิตภัณฑ์น้ำปลาแล้วก็การประมงทุกอย่าง
ทั้งที่มีแหล่งกำเนิดในต่างประเทศหรือว่าในสหรัฐ
จะต้องได้รับการจัดเตรียมบรรจุแล้วก็เก็บรักษา
ดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ผลิตลายไหนที่ไม่ได้ปฏิบัติตาม
อาจจะถูกกักกันการนำเข้าสินค้า
โดยไม่ต้องมีการตรวจตัวสินค้าจนกว่าจะมีหลักฐานที่มาแสดงให้เห็น
ว่าได้มีการดำเนินการตามข้อแนะนำของการแจ้งเตือนดังกล่าวแล้ว
แล้วก็ล่าสุดนะคะได้ออกคำเตือนในบัญชีแจ้งเตือนสินค้า
ที่ถูกกักกันการนำเข้ากับ สอง ยี่ห้อ
คือน้ำปลาตาปลาหมึกกับน้ำปลาตาพุนสินทิพรส
ซึ่งตั้งแต่ถูกเตือนไปตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
ส่วนไส้ง่อนยี่ห้อนี้ปิดกิจการไปแล้วตั้งแต่ปี ห้าสาม
และผู้ประกอบการทั้งหมดก็ยินดีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสินค้าเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่มีสารปนเปื้อน
ก่อให้เกิดมะเร็งตามที่มีข้อกังวลก่อนหน้านี้
เพราะว่าตอนนี้ทั้งกรมประมงเองกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
แล้วก็สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ
ก็อยู่ระหว่างการช่วยเหลือเอกชนแล้วก็เจรจาผลักดัน
ในเรื่องนี้ของเรื่องของการผ่อนผัน
ส่วนทางด้านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศก็บอกด้วยนะคะ
ว่า ถือว่าสหรัฐถือเป็นตลาดส่งออกน้ำปลา

ในช่วง แปด เดือนแรกของปีปีนี้
ไทยสามารถส่งออกได้ในปริมาณ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัน
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเนี่ยร้อยละ สองจุดสามแปด
ส่วนมูลค่ากว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
และไม่อยากให้กังวลว่าน้ำปลาจะขาดแคลน
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะไทยก็มีการส่งออกน้ำปลาไปสหรัฐ

คือข้อมูลมาแบบนี้นะครับว่า
ตลาดสหรัฐเป็นตลาดส่งออกน้ำปลาใหญ่ที่สุดของไทยนะคุณ
คือมีสัดส่วน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกไปทั่วโลก
แล้วก็อย่างที่บอกไปยังมีเป็นสิบยี่ห้อเลยที่ส่งไป
ดังนั้นแม้ว่าจะมีไม่กี่ยี่ห้อที่ถูกตักถูกเตือน

แล้วก็อีกนิดนึงนะคะทางนายอดีศรพร้อมเทพ
ธิบดีกรมประมงเนี่ยบอกด้วยบอกว่าตอนนี้ทางกรมประมง

แล้วก็รวบรวมข้อมูลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการ

จะเอาตรงนี้ค่ะมาเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์

ก็เลยขอเน้นย้ำให้ผู้ส่งออกของไทยเนี่ย
จะต้องเคร่งครัดจะต้องปฏิบัติตามระเบียบ
เพื่อให้สินค้าสามารถส่งออกได้
ส่วนประชาชนผู้บริโภคตอนนี้อย่าเพิ่งวิตกกังวล